รายการหนึ่งบอกว่าเธอเนี่ยไม่เคยทำศัลยกรรมที่จมูกเธอโด่งเนี่ย

ซึ่งเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นที่พูดถึงมากแล้ว

ญาตต่อสายตรงหาคุณแม่ของสาวขวัญเลย

ให้คุณแม่แอ๊วไขข้อข้องใจกันแบบชัดไปเลยว่า
ความสวยของสาวขวัญเนี่ยแม่ให้มา

งานนี้แม่แอ๊วขอเคลียร์คัดชัดเจนเลยนะ
บอกว่าเป็นความจริงวิถีที่คุณยายทำให้เนี่ยมันเป็นวิธีโบราณของที่บ้าน
สืบทอดกันมาหลายรุ่นแล้วทำตั้งแต่ตอนเกิดใหม่ตอนเป็นทารกเลย
คุณยายเนี่ยจะเป็นคนเอามือดันเข้าไปในปากแล้วก็ไปงัดโพรงจมูกด้านในอะค่ะ
แม่เห็นกับตาเป็นความเชื่อแม่เห็นกับตาเลยแล้วนอกจากจมูกแล้วเนี่ย
ก็ยังมีการจับหูไม่ให้หูลูกเนี่ยกางออกมาแล้วก็จับแขนขาเอาผ้าอ้อมมัด
เพื่อไม่ให้แขนโก่งขาโกงอะไรประมาณนี้แล้วก็ย้ำด้วยว่า
ที่บ้านเนี่ยแม่แอ๊วบอกจมูกโด่งกันทุกคน
เพราะพันธุกรรมด้วยศัลยกรรมด้วยแต่ศัยศาสตร์เนี่ยไม่มีแน่นอน
ส่วนคนที่ชอบมองว่าขวัญศัลยกรรมเนี่ยนะแม่บอกแม่ไม่โกรธนะ
แต่แม่ชื่นใจแม่ภูมิใจเพราะถ้าทำแล้วสวยก็ทำ
แล้วการศัลยกรรมมันไม่ใช่เรื่องผิดแต่แม่ก็ยืนยันตรงนี้อีกครั้งว่า
ลูกสาวไม่เคยทำศัลยกรรมมีแค่เลเซอร์เติมเนื้อที่ดั้งจมูกให้มันตื้นขึ้น
เพราะมันเป็นร่องจากการที่เธอเนี่ยหกล้มเหมือนเป็นแผลเป็นตอนเด็กตอนอนุบาลเท่านั้นเอง
แต่ก็มีคนเอารูปไปเปรียบเทียบกับตอนเด็กที่ขวัญอยู่ในวงการ
เอาจริงนะขวัญก็หน้าตาแบบนี้ตั้งแต่เด็กใช่นะคะ
แต่ว่าเมื่อสักครู่ดิฉันไม่ละสายตาจากจมูกคุณน้องขวัญเลยนะ

สวยคือหน้าเครื่องหน้าเขาดีไงเนาะ